ได้รถเดี๋ยวแจกรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
วันนี้พี่น้องพี่น้องใครจะเป็นผู้โชคดี
ถ้าคุณอยากเป็นผู้โชคดีอย่างดิฉันนะคะ กติกาง่ายๆ เขียนบีบส่งนะคะ
ก็บอกแล้วว่าบาวแดงเขาจับจริงแจกจริงอย่ารอช้า
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
บีบส่ง เขียนบีบส่ง เขียนบีบส่ง โอ้โห ส่งเลย ส่งไปโรงพยาบาลเถอะ ไม่ไหวหรอกเสียงอย่างนี้ ฮะ

เขียนบีบส่งมาเลยในกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
จับจริงแจกจริง

ท่อนไหนเออ อะมันต้องเป็นเพลงประสานกันอะ เออ ถูก

เขียนบีบ เขียนบีบ จับจริงจับจริง จับจริงจับจริง ไปไปไปไป

อ้าวมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้ว เพราะอะไร ค่ะ
แคมเปญนี้กิจกรรมนี้มันเป็นการจับมือกันของสองยักษ์ใหญ่
อย่างเครื่องดื่มระดับโลกคาราบาลแดงและสื่อใหญ่ไทยรัฐครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้ยังคงแจกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
สองค่ะ โอ้ยใครอยากจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์นะ
มามาตรงนี้แล้วฟังกติกาให้ดีคุณจะได้เป็นผู้โชคดีไงคะ ครับ

ติการลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์รถคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ใครยังไม่มีฝาคาราบาลแดงก็รีบไปซะ
เพราะว่าเขายังคงยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมนะจ๊ะ
แล้วก็ย้ำเลยนะสั้นๆง่ายๆเพียงแค่คุณเขียนบีบส่ง

ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ ใช่แล้วส่งฝาไป

เลย ไปไหมจ้าไปไหมจ้า เฮ้ยไม่ต้องไม่

ไปดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้

ใส่คันต่อไป เย้ ถึงเวลาแล้ว
จะจับผู้โชคดีกัน เอาค่ะพร้อม
เราก็โกยเลย ไปเลยค่ะ โกยแล้ว โกยแล้ว สูงๆเลยโกยเลยค่ะโกยเลยค่ะสูงเลยสูงเลยมอเตอร์ไซค์คันต่อไปเป็นของใคร จะเป็น ฝาคาราบาวแดงหรือฝาคันโซ โกยเลยครับเอา เอา เอา โอ้ ใกล้แล้ว

คุณสุรพันธ์บั้งทอง
ยินดีค่ะ

แล้วถ้าหากคุณอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้อีก
พรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งมาลุ้นกันในรายการตลอดข่าว

แจกล้านทุกเดือนยังคงมีแจกอยู่นะคะ

เขียนบีบส่งแล้วส่งกันมา

ในรายการตลอดข่าวกันต่อเลย